ตำรวจกองปราบควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าหนุ่มพัทธลุง
ยัดใส่ถังน้ำมันโบกปูนแล้วก็ฝังดินได้แล้วนะครับ
โดยญาติของผู้ตายบอกว่าไม่ให้อภัยและไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาอย่างเด็ดขาด

ลูกกูเปียลูกกู

อย่านะมีจริงเขาก็เกิดมาเป็นเมย์เป็นลูกกันแล้วลูก
ผู้เป็นแม่ร่ำไห้ปิ่มใจจะขาดหลังเข้าไปดูร่างของลูกชาย
นายอัชชาหนูปฐุมหรือขิก
ที่ถูกฆ่าโบกปูนฝังดินด้านหลังร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ทันทีที่พบเห็นร่างของลูกเธอแทบเป็นลมสุดกองกับพื้น
เพราะสงสารที่ลูกของเธอมาจบชีวิตลงแบบนี้
บอกเล่าผ่านน้ำตาที่ไหลอาบแก้มว่าก่อนหน้านี้
ลูกชายมาขอไปทำงานที่กรุงเทพกับญาติห่าง

ยอมรับว่าตัวเองก็ห้ามปรามไว้เพราะกลัวจะลำบาก
แต่ลูกก็ยืนยันเพราะอยากทำงานหาเงินมาเลี้ยงหลาน
ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนหนังสือ
ทำงานไม่นึกเลย แม่ของผู้ตายยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาติดต่อพูดคุยกับลูกชายทุกวัน
ตัวลูกไม่เคยบอกเล่าว่ามีปัญหากับหัวหน้างานหรือกับใคร
ส่วนตัวเองก็มั่นใจว่าลูกเป็นคนนิสัยดีไม่เคยมีปัญหา
ทั้งยังขยันหาเงินส่งเสียลูกชายที่กำลังเรียนอยู่ในวัยเรียน
ด้านตัวของลูกผู้ตายยอมรับว่าคุยกับพ่อครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่หกมีนาคมเพราะขอเงินพ่อไปจ่ายค่าหอ
พ่อรับปากแต่ก็เงียบหายไปตัวเองพยายามโทรหา
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้จนบอกย่าให้เข้าแจ้งความกับตำรวจ
สุดท้ายจึงพบเบาะแสและกลายเป็นศพขึ้น
ส่วนตัวแล้วไม่ขอให้อภัยคนทำและต้องได้รับผลกรรม
ให้สะสมกับที่ทำกับพ่อของตัวเอง
ด้านคดีตอนนี้ตำรวจคุมตัวนายจุ๊บได้แล้ว
โดยมีพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ผู้บังคับการปราบปรามเดินทางเข้าสอบปากคำด้วยตัวเอง
อกจากนี้อยู่ระหว่างคุมตัวนายหนู
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้ว
ในพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี